สี่
เปิดหน้าใหม่สุรชัย คุณอาแวบแรก เนี่ยนะคะ ตรง ช่วงติ่งหูไหมคะ?คุณพี่สิคะ เพราะเนี่ย
ก็ติ่งหูเนี่ยฮะ คุณจอมขวัญก็ดูนะ
มันก็มีรอยอยู่แค่ นี้ ซึ่ง ซึ่งก็ไม่ต้องปิดกัน

และเปิดใจเซปิงปมหมอชลทิศ

ถ้าที่ฉันเชิญให้มาพบกับคุณหมอโชติในรายการดรจะบินมาไหมคะ?
มาได้ค่ะ ต้องถามว่าคุณหมอชลทิศนะคะ จะรับเชิญมาหรือเปล่าค่ะ
ถามตรงๆกับจอมขวัญคืนนี้ห้ามพลาด สิบเก้านาฬิกา